บอกเลยว่าคนที่ไม่ต้องลุ้นเพราะว่าผลรางวัลมันออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลายคนยิ้มกันหน้าบานชื่นอกชื่นใจ

คุณวูดดี้ถือว่าเป็นน้องใหม่ของวงการการเสี่ยงโชคนะ

กับการถูกลอตเตอรี่ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
ดูอาการเขาดีอกดีใจแหม
หลายคนบอกโอ้โหสงสัยรางวัลใหญ่แน่เลยนะคะ
บอกเลยว่าเป็นรางวัล เลข ท้ายสามตัว ตอน นี้
ทั้งหมดทั้งสิ้นหนึ่งใบ

แต่คุณผู้ชมคนมันดีใจไม่เคยถูก
เป็นการถูกลอตเตอรี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ
เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มาแหละ
อะไรที่เป็นครั้งแรกมันสุดยอดทั้งนั้นนะฮะ
ซึ่งพี่วูดดี้ประกาศตามหาแม่ค้าเลย
คนที่ขายลอตเตอรี่ให้พี่วูดดี้เนี่ย
อยู่ไหนนะฮะจำได้ว่าตอนนั้นไปซื้อที่จังหวัดนครปฐม
เพราะว่าพี่วูดดี้อยากจะขอบคุณที่ทำให้เขามีวันนี้
ไม่ได้เวอร์นะแต่คนมันดีใจจริงคุณผู้ชม

ใช่ค่ะไปต่อกันที่พี่ชมพู่ก่อนบ่ายกันหน่อยดีกว่า
งวดนี้แหม่เห็งปังค่ะ
ได้รับโชคจากรางวัลเลขท้ายสองตัว

แล้วโพสต์เอาไว้แบบนี้บอกว่ากรุบกริบ
กรุบกริบที่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมนับแล้วก็เป็นหมื่นอยู่นะจ๊ะ

นี่มาต่อที่เจ้าเก่าเจ้าเดิมกันดีกว่า
พี่อ๋อมสกาวใจค่ะกับเจ้าพ่อจอมทัพ
ลูกชายเขาเนี่ยงวดนี้พาปังอีกแล้วยิ้มหวานกันอีกแล้วค่ะ
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเหมือนกัน
ได้มาห้าใบเหนาะโกยเงินเข้ากระเป๋าหลักหมื่นเช่นเดียวกันค่ะ
ยังไม่หมดสำหรับคนดวงดีนะคะ
ดูพี่มัมลาโคนิคกันหน่อยดีกว่า
วันนี้รับทรัพย์แบบน่ารัก
เลขท้ายสองตัวแหมมาปังกันจริงเลยนะ
วงการบันเทิงนะรอบนี้ถูกมาหนึ่งใบ
พี่ไมค์เขาก็บอกว่าได้ค่าขนมเห็งปัง
ต้อนรับการเปิดประเทศจ้า
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทอง
เรื่องโชคเรื่องลาบแล้วก็ต้องยกให้คนนี้

ไม่ให้เสียชื่อพรีเซนเตอร์เว็บไซต์

พี่สุเขาเคลมด้วยว่าบอกไว้แบบนี้
ถึงจะถูกน้อยแต่ก็รับเต็มนะจ๊ะ

พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยต้องมาด้วยกันค่ะ

มนต์สิทธิ์คำสร้อยโอ้โหงวดนี้ให้เอาไว้หลายเลข

ชอบทีนึงเนี่ยแกบอกว่าชอบหลายเลขนะเลือกไม่ถูก
แต่ก็มีทั้งเข้าเป้าแล้วก็เข้าตากรรมการนะคุณผู้ชม
ถูกเลขหน้าสามตัวมาสามใบค่ะ

พี่มนต์สิทธิ์บอกว่าวินมอเตอร์ไซค์แถวนั้น

ก็ได้ค่าขนมพอหอมปากหอมคอนะจ๊ะ
แล้วที่ไม่ถูก เราต้องไปตามหาพี่วิ
มอเตอร์ไซค์คนนั้นไหม เมาไป เมื่อวานไป survey ตลาดไปซื้อต้นไม้
ไปคุยกับแม่ค้าแม่ค้ามือสั่นเลยจ้ะ

เห็นเงียบเนี่ยก็หลายบาทเหมือนกันนะเราอะ